คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามคดีใหญ่นี้นะครับ
คดีที่วัยรุ่นนับสิบยกพวกไปล้อมบ้านคู่อริ
และปรากฏว่าเจอแทงสวนดับไปสองศพนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านบางแคร์ที่กรุงเทพ

ในการนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังแล้ว
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ในคดีใหญ่คดีนี้หน่อยนะฮะ โอ้โหเนี่ยแหละฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราก็เสนอข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายนัทธวุฒิพึ่งเริกดี

และอาวุธมีดปลายแหลมยาว สิบห้า นิ้ว
รวมสองเล่มไล่แทงและฟันกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
มารวมตัวกันล้อมบ้านของเขา
บริเวณบ้านพักในหมู่บ้านสุขสรรค์หกซอยสามสิบ
ถนนกาญจนาพิเศษแขวงหลัก๒
เขตบางแคร์กรุงเทพมนครนะครับ

ทำให้นายนัทธวุฒิออกไปแล้วก็ใช้มีดทั้งแทงทั้งฟัน
จนกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เสียชีวิตไปสอง
ผู้เสียชีวิตสองศพก็คือนายสมเดชดุลยพัฒน์
หรือว่าต้นอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดรวมทั้งสิ้นสิบแผล
และอีกคนที่เสียชีวิตคือนายทิติวุฒิกลิ่นโพ
หรือว่าแซมอายุสิบเก้าปี

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ก็คือนายพันกรอึ้งโตหรือว่าเยอ

ก็ถูกแทงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนตัวของคนก่อเหตุก็คือนายนัทธวุฒิพึ่งเริกดีนะครับ
หรือนายอามเนี่ยนะฮะ

ถูกควบคุมตัวได้ในบ้านหลังเกิดเหตุ
ในสภาพสะบักสบอม
แขนซ้ายหักพร้อมอาวุธมีดของกลาง
ที่ใช้ในการก่อเหตุทั้งสองเล่มนะครับ
ทีนี้คดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับ
ว่าเป็นการป้องกันตัวหรือไม่นะครับ
หรือเป็นการแบบโอ้โหแทงไม่ยั้งหรือเปล่านะฮะ
ล่าสุดตำรวจสนเพชรเกษมได้คุมตัวนายอามผู้ก่อเหตุ
ฝากขังต่อสารอาญาธนบุรี
ซึ่งนายอามมีสีหน้าเคร่งเครียด

ว่าอยากขอโทษแม่กับแฟนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
รวมถึงอยากขอโทษผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำ
แต่ทำไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับฝั่งคู่กรณีด้วย
เพราะเรื่องราวทั้งหมดมาจากคู่กรณีที่ยั่วยุนะครับ
โดยสภาพของผู้ก่อเหตุมีอาการอิดโรย
แล้วก็มีผ้าปิดแผลตามจุดต่างๆของร่างกายและใบหน้าด้วยนะครับ อยากให้ตำรวจดำเนินคดีฝั่งนู้นด้วยเนาะใช่ไหมบาสเขา ยั่วยุเราเหรอบาส บาสบาสถ้าเราย้อนกลับไปได้เราจะทำไหมฮะ ยืนยันไม่ได้ตั้งใจ
เขายังยืนยันว่าเขาทำเพราะป้องกันตัวนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ
โดยแม่ผู้ก่อเหตุก่อนหน้านี้คือได้ไปเยี่ยมลูกชายเหมือนกัน
และแม่ก็ทำใจไม่ได้ที่ลูกชายโดนจับนะครับ
แม่ผู้ก่อเหตุพูดทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายบอกว่า
เรื่องแค่นิดเดียวจุดเริ่มต้นแค่นิดเดียวคือมีรถมาปาดหน้ารถของลูกชาย
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตลูกก็บอกอีกฝ่ายไปแล้วว่าไม่อยากมีเรื่อง
ลูกบอกกับแม่แบบนี้ครับบอกว่าเสียใจแม่หนูไม่ผิดคือตัวผู้ก่อเหตุเรียกตัวเองกับแม่ว่าหนูนะ
หนูไม่ผิดหนูทำมาหากินถ้าหนูไม่ป้องกันตัวก็น่าจะถูกอีกฝ่ายฆ่าตายก่อน
ขนาดป้องกันตัวยังถูกตีจนแขนหักนะครับและผู้เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าจริงๆเนี่ยลูกเนี่ยเป็นคนดี
ลูกเป็นคนทำมาหากินแล้วก็ตอนนี้ เหมือนแบบว่าสูญเสียลูกไป
หัวอกคนเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูกไปอาจจะไม่ใช่เสียชีวิตนะแต่ลูกเนี่ยถูกจับติดคุกติดตารางแบบนี้แม่ก็เสียใจนะครับ
แล้วก็แม่บอกว่าลูกชายบอกว่าเหมือนคนจนตรอกไงคุณ พอถึงจุดตรงนั้นพอถึงเหตุการณ์ตรงนั้นก็ต้องสู้ไม่ถอย ก็ต้องป้องกันตัวเนี่ย อืมค่ะ
อันนี้เป็นฝั่งของทางผู้ก่อเหตุได้บอกนะครับแล้วผู้เป็นแม่ยังบอกกับนักข่าวบอกว่าตอนนี้แม่ก็กลัวเหมือนกันกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยจะย้อนมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
แม่เข้าใจครอบครัวของฝั่งนั้นเหมือนกันนะฝั่งผู้สูญเสียแต่แม่ก็เพิ่งสูญเสียลูกติดคุกติดตารางแล้วก่อนหน้านั้นนะฮะลูกอีกคนก็เกิดอุบัติเหตุรถล้ม เคยสูญเสียลูกไปแล้วคนหนึ่งก็เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ดีแต่มันไม่ยุติธรรมกับชีวิตแม่เหมือนกันนะฮะอันนี้แม่ผู้ก่อเหตุ
โทษแต่เห็นเขาออกข่าวมาว่า เขาไม่เอาโหสิ
แม่บอกว่าตอนนี้เหมือนสูญเสียลูกชายสองคนเลยนะ
ลูกชายคนโตก็ต้องมาติดคุกติดตาราง
ส่วนลูกชายคนเล็กก่อนหน้านั้นอายุ สิบห้า ปีก็อุบัติเห
ตุ ทำให้เธอสูญเสียทั้งสองคนไปแล้วนะครับทางด้านแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะฮะก็เล่าให้ฟัง
ว่าวันนั้นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็มาบอกว่าเรื่องเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันนิดเดียวเอง
และอีกฝ่ายหนึ่งก็ลงจากรถมา
แต่คนแถวนั้นก็ห้ามไว้แล้วนะฮะว่าอย่ามีเรื่องกันเลย
และแฟนก็บอกว่าอย่ามีเรื่องกันเหมือนกัน
ไม่อยากมีเรื่องนะครับเพราะแฟนไม่อยากมีเรื่อง
ต่างคนต่างไปเถอะคนทำงานเหมือนกัน
แฟนก็ขับรถเข้าบ้านทันที
แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายรู้บ้านได้ยังไง
ถึงมาตะโกนมาล้อมอยู่รอบบ้านเนี่ยนะครับ
และยังเอาของมาคว่างปลาใส่ในบ้านอีกนะครับ
ตอนแรกแฟนก็ไม่ออกไปหรอก

เพราะกลัวอีกฝ่ายจะมีอาวุธปืนแล้วยิงเข้ามาหรือเปล่า
และแฟนก็กลัวว่าฝ่ายหญิงจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยถือมีดไปสองเล่มออกไปแบบนั้นนะครับ
แล้วก็เขาคิดว่าออกไปยังไงก็ไม่รอด
เพราะเขามาตัวคนเดียวขนาดนั้น
แล้วเขาตัวคนเดียวมันก็ต้องสู้เพื่อป้องกันตัวนะครับ
ถ้าไม่สู้ตัวเขาก็ต้องตายนะฮะ
เขาคว่างของเข้ามาคือโดนโดนคิ้วเรา

โดนคือคือแบบว่าตอนนั้นคือเจ็บแล้วอะค่ะ
แล้วทีนี้ มีดอะค่ะมันน่าจะอยู่ตรงชั้นวางรองเท้าขวามือของคือฟ้าพอเห็นพอดี
ทีนี้เขาก็ต้องป้องกันตัวแล้วหนึ่งหนูอยู่ข้างใน
หนูเป็นผู้หญิงล็อกบ้านไม่ได้ล็อก
เราไม่รู้ว่าใช่เขาบอกเขาไม่มีอาวุธ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขามีหรือไม่มีในลักษณะ
เพราะเราไม่ได้แบบเป็นคนแบบเดินออกไปแล้วเห็น
ตัวเธอก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับผู้ก่อเหตุ

เขาบอกว่า จริงแฟนเธอไม่อยากทำหรอก
ถ้าผู้ก่อเหตุถ้ากลุ่มวัยรุ่นไม่เข้ามาหาเรื่อง
และบ้านถูกล้อมจนเหมือนหมาจนตรอกนะครับ
ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเองก็ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มของวัยรุ่น

แต่แค่ทำอาชีพเดียวกันเกี่ยวกับการขนส่งเท่านั้นเองนะครับ
และเธอก็เชื่อว่าสิ่งที่แฟนของเธอทำไปเนี่ย

งั้นตัวเธอและคนในบ้านจะได้รับอันตราย
อันนี้เรื่องของคดีก็ต้องว่ากันไปนะครับ
ตำรวจต้องพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดนะครับ

หรือว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ
จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ